สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เอาละครับในช่วงบ่ายแบบนี้บ่ายสามครึ่งนะฮะมาเจอกับเราสองคน
อย่าลืมส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราด้วย อย่าลืมทำใจดีด้วยคุณผู้ชม
เพราะว่าข่าวช่วงบ่ายเนี่ยมันมีแต่ข่าวที่น่าตกใจแล้วก็เตือนกันเป็นอุทาหรณ์นั่นแหละ
ครับซึ่งวันนี้มีเรื่องราวที่ได้ต้องติดตามเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
มีเรื่องอะไรบ้างนั้นติดตามกันเลยนะครับในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
อุทาหรณ์สำหรับผู้ขับขี่นะครับเก๋งยางแตกชนที่กั้นทางก่อนหมุนเคว้ง
ชนเพิ่มอีกหลายคัน หมัดเท้าเข่าศอกมาเต็มต่อยกันกลางแยกใหญ่ใจกลางเมือง
เหตุเกิดจากอะไรต้องติดตาม โอ้โหไอเดียสุดแปลก
ถ่ายพรีเวดดิ้งกลางป่าช้าแต่ติดภาพปริศนามาด้วย
เอาล่ะตามต่อทุกเรื่องราวแบบชัดๆได้ คู่ กัด สะบัดข่า ว คู่ กัดสะบัด ข่า ว คุณผู้ชมครับเรื่องของวัยรุ่นตีกันเนี่ยหลักๆนะทางแก้ไขนะก็คือครอบครัว
กันดูแลจริงเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยนำคลิปพวกนี้ไม่ได้มาส่งเสริม

คราวนี้รู้สึกว่ายังระบายอารมณ์ไม่หมด
ก็เลยมาลงกับรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ครับ
ชาวบ้านระแวกนั้นเขาก็ตะโกนบอกพอแล้วพอแล้วลูกเอ้ย

อีกฝ่ายที่ล่าถอยไปแล้วเนี่ยก็รวมกลุ่มกันมาอีกนะ
ช่วงเข้าไปในซอยเห็นไหมไปลากเพื่อนออกมาเพราะเพื่อนนอนจมอยู่ตรงนั้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปากซอยสแก่งามซอยแปด
ขตบางขุนเทียนกรุงเทพค่ะเห็นแบบนี้แล้วเราก็นึกถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลปราบปรามหน่อยแต่อย่างที่คุณชนะบอกว่า
ตั้งแต่ต้นเรื่องของการตีกันก็ต้องย้อนกลับไปที่ครอบครัวให้ช่วยกันดูแลนะคะอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเตือนเป็นอุทาหรณ์
เรื่องการขับรถบนท้องถนนต้องตรวจสอบให้ดีไม่ใช่แค่เราที่ต้องพร้อมรถก็ต้องพร้อมด้วยค่ะ
โอ้โห ตกออกตกใจนะคุณอะดามตามรถเก่งคันสีดำมาดีดีเหมือนจะไม่มีอะไรแต่อยู่ดี
เก๋งมันฉลับไปชนกับรถฝั่งซ้ายไปชนกับเกาะกลางแล้วก็กระแทกกับรถคันที่มีกล้อง

อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับแต่มันเป็นอุบัติเหตุนะฮะ

และอย่างที่เห็นลักษณะเหมือนกับว่ารถมันเสียการทรงตัวก็คือน่าจะเกี่ยวข้องกับล้อนะคุณชิสา
ก็อย่างที่คาดการณ์แหละน่าจะเป็นเรื่องของยางรถเสื่อมสภาพหรือไม่ก็หมดอายุอะนะ
ดูสิก็ขับอยู่ดีอยู่ดีรถมันก็เป๋แบบนี้เลยค่ะ
คือจะว่าเมาก็ไม่น่าใช่เพราะมันเข้าโค้งมาปกติ แต่ว่าง่วงหลับในเหรอคะมันก็ไวมากนะ
ก็ได้แต่เป็นห่วงรถมอเตอร์ไซค์แหละเนาะเพราะดูแล้วน่าจะเจ็บหนักกว่าคนอื่นเขาอะ
ก็ขับมาอยู่ดีอะค่ะใครจะไปคิดถูกไหมคุณยังไงระมัดระวังด้วยนะคะการขับขี่รถบนท้องถนนค่ะ
ครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามเราแบบยาวๆเลยครับ
กลับมาในเบรกนี้นะครับยังฝากเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อครับ
กันทุกวีทุกวันหนักบ้างเบาบ้างแต่มันก็เกิดขึ้นจริงอะค่ะ
บางทีดูแค่สัญญาณไฟไม่พอต้องดูจังหวะรถด้วยครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วครับตรงสี่แยกตรงนี้นะฮะ
อารมณ์ มันก็ ไม่เชิงว่า เป็นสี่แยกเท่าไหร่หรอก ชนกัน เต็ม
แต่ก็มีทางที่จะเลี้ยวเข้าไปเห็นไหมมีไฟแดงด้วย
ไฟเขียว ทางฝั่งเขาน่ะไฟเขียว ก็เราก็เห็นชัด
แต่ฝั่งที่ตรงมาเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะในภาพเรามองไม่เห็น
แล้วเขาก็มาบอกถึงมุมของไฟจราจรอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
คือไฟต้นสูงกับไฟต้นต่ำคือไฟต้นสูงเหมือนจะหักเขาบอกอย่างนั้นนะ
ครับแต่ไฟต้นต่ำเนี่ยรถบรรทุกอะจอดบังอยู่อืม
ทำให้รถกระบะมองไม่เห็นแต่เขาคงเห็นเหมือนเป็นสัญญาณ
ที่เขาตรงไปได้หรือเปล่าเขาก็เลยตรงไปอย่างเร็ว
ชนกันอย่างที่คลิปเห็นฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะ งั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมว่าต้องลงพื้นที่
ช่วยดูหน่อยแล้วก็ไปแก้ไขให้มันชัดเจนนะ ตกลงยังไงเรื่องไฟจราจรทำเอาสับสนมีเหมือนกันนะ
เออ เนี่ยฮะอย่างที่บอกบางครั้งบางคราอันนี้ผมเข้าใจนะ ค่ะ
ไฟเขียวก็ไปได้แหละแต่ก่อนไปบางทีต้องดูให้ดีก่อนนะ
เช็คแล้วเช็คอีกนะคะคลิปอุบัติเหตุนี้ก็มาจากเพจตะกรวดกับรถนะคะ
ครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอีกครั้งหนึ่งเก๋งกลับรถไม่ระวังค่ะ
คุณผู้ชมก็เจอกับกระบะคันหนึ่งที่เขาขับมาอืม
ปรากฏมันก็ชนกันอีกแล้วเป็นเหตุการณ์ยังไงไปดูนาทีเกิดเหตุกันค่ะ
คุณว่าเมื่อกี้น่าตกใจแล้วไหม ภาพนี้เหตุการณ์ที่ดิฉันว่าตกใจยิ่งกว่า
ใช่ครับ เพราะว่านี่เป็นทางตรงมาเลยอะคุณ
แล้วก็ขับมาสบายไม่คิดว่าจะมีอะไร

เขากลับรถมาไม่ทันจะดูหรือยังไง
นี่คุณดูนะชนยังไงรู้ไหมโอ้โหสารไม่เหลือครับ สารเกลี้ยงไปเลยครับ งานนี้
ท่านจะไปอยู่ไหนล่ะทีนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กระจุยกระจายหมดแล้วครับตรงนี้
น่าตกใจจริงค่ะเอาบอกบอกหน่อยแล้วกัน
เหตุการณ์นี้ใครกับใครเป็นคู่กรณีคือเก๋งสีสีบรอนซ์เนี่ยนะคะ
แล่นออกมามาเจอกับรถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้วแหวนเจ็ดสี่สองหก
จันทบุรีของนายสุวิทย์ทวีสินเนี่ยเขาออกมาเนี่ยนายเสื้อส้มเนี่ยนะ
ครับก็คงเจ็บตัวอยู่ไม่น้อยอะค่ะคือจริงจริงแหละ
พี่สุวิทย์เสื้อส้มเนี่ยเขาขับกระบะมาใช่ไหม
เขาเห็นแล้วแหละแต่เขาบอกเบรกไม่ทันบีบแต่เตือนแล้วก็ก็ตาม
แต่ก็ไม่ทันจริงค่ะก็เลยพุ่งชนไปเต็มแรง
กวาดไปหมดเลย นั่นไงอย่างที่เห็นฮะสาลาตรงนั้นน่ะ
เหมือนจะเป็นสารอะค่ะลอยไปเลยอะครับค่ะโอ้โห
ฟังเสียงกันหน่อยแล้วกัน เลี้ยวมาครับ
เขาเขาเลี้ยวเลี้ยวเลยครับปาดหน้า อืม
ผมก็เลยชน เบรกไม่ทันครับ อุบัติเหตุเกิด
กู้ภัยก็ต้องมาถูกไหม นั่นแหละครับ มาอย่างไวค่ะ
มันทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเกิดอะไรขึ้น
คือหลังจากเกิดเหตุอาสาสมัครกู้ภัยหลักเกาะในพื้นที่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ
เร่งออกมาเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก่อนที่รถตู้ทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่า
หกหนึ่งหกเก้า ตราดของกู้ภัยหลักเกาะเนี่ยจะไปพุ่งชนกับรถเก่งนิสสันมาร์
ทะเบียนกไก่คควายเก้าสามเก้าสี่ตราด ไปชนกันอีก อีกหนึ่ง เหตุครับ อ้าว โอ้ โห
ค่ะคือในรถรถรถนิสสันมาร์ทเนี่ยเขามากันหลายคนนะ ใช่ค่ะ สี่คน
หนึ่งในสี่นะเป็นเด็กวัยขวบเศษด้วยคุณครับโอ้โหศีรษะปูดบวมอะค่ะ
เออเด็กนี่น่าสงสารมากคือหัวเนี่ยหัวโนพูดง่ายเด็กน้อย
ส่วนตัวนายบัณฑิตซึ่งเป็นคนขับเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
เอางี้ละกันทางตำรวจเนี่ยก็ลงพื้นที่ด้วยแล้วก็ตรวจสอบทั้งสองเหตุ
เหตุแรกว่าหนักแล้วโอ้โหเหตุสองก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ยังเคราะห์ดีอยู่หนึ่งอย่างเหตุการณ์นี้ทั้งสองเหตุการณ์
ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ แต่ผู้บาดเจ็บว่าแต่ว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลเนี่ยเป็นยังไงคะ ก็คงต้องขอขมาลาโทษ
แล้วก็มาตั้งกันใหม่นะ ก็อย่างนั้นน่ะสิคุณโอ้โหนะ เสียขวัญ
เสียขวัญใช่ค่ะเจ้าที่เจ้าทางเสียขวัญหมด

ขายของชำอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าแปดหมู่สิบสี่ในตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นบันทึกภาพผู้ชายคนนี้ที่เดินเข้ามาในร้านอย่างที่ผมบอกร้านเนี้ยผู้หญิงเจ้าของร้านเขาอยู่คนเดียวแล้วผู้ชายคนนั้นน่ะเดินเข้ามาอะตอนแรกก็ดูเหมือนจะเป็นคนดีนะถอดรองเท้าก่อนเข้าร้านด้วย แค่ะโอ้โหดูเรียบร้อยเชียร์ ต่ท่าทางเขาไม่ดีเลยครับเขาถอดรองเท้าเดินค่ะ
ไปมือเนี่ย จับกางเกง ไม่รู้เหมือนกันทำท่าเหมือนจะถกลงจะเอาขึ้นเอาลง แปลกแปลก เจ้าของร้านเห็นท่าไม่ดี ทำไมทำไม เอาจับทำไมอะ อุ้ย ค่ะ
แล้วก็เลยรีบออกจากร้านเพื่อไปตามให้คนมาช่วยครับ ค่ะแต่ว่าก่อนที่เขาจะเดินเข้ามาในร้านเนี่ยนะ
อืมชายคนนี้คุณผู้ชม ขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน แล้ว ยังไง อ่า

แล้วเขาก็เดินไปปัสสาวะที่ป่าย่าข้างซอยด้วย
คือไม่เข้าห้องน้ำดีเหรอครับ
ไม่รู้คุณชนะบางทีมันหาไม่ได้ไง
ก็ต้องจอดข้างทางนี่ไง
เป็นผู้ชายง่ายง่ายอยู่แล้ว เข้าใจ คุณชิสาเป็นผู้ชายเข้าห้องน้ำง่าย
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยเลี่ยลาดได้ทุกที่นะครับ
คือตรงนี้มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องใช่ไหม
ทีนี้เราไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่า
นางสาวสาธิธรพัฒนาเศรษฐานนท์นะบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางวันเลยเก้าโมงเช้าของวันที่ห้ามกราคม

แล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินมาในร้านถอดรองเท้าเดินเข้าไป
เธอเองก็ต้อนรับลูกค้าใช่ไหมบอกไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดเชิญได้เลยค่ะ
แต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้แปลกเนอะจับกางเกงอยู่ตลอดเวลา
เธอก็ผิดสังเกตเธอก็บอกน่าจะไม่ปกติแล้ว

หยิบไม้เอาไว้ป้องกันตัวคุณชนะ
คือเขาพูดในลักษณะที่ดูแล้วเนี่ยมันน่ากลัวอยู่นะ
คือบอกว่าขอฟรีได้ป่ะ
อะไรล่ะขออะไรฟรีเอาพูดชัดให้มันรู้เรื่อง

วัยรุ่นคนนึงเนี่ยไปกับพื้นคือลากไปเลยนะอืม
แล้วก็มีหญิงสาวเนี่ยคอยห้ามเนี่ยค่ะทั้งเสื้อเขียวและคนที่อยู่ระแวกนั้น

คนที่เห็นคลิปเพียงเท่านี้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
แล้วก็คอมเมนต์มานะคะบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับน้องเขาหน่อย
เอางี้ละกันเหตุการณ์มันน่าตกอกตกใจ
ค่อยเล่าไปแล้วให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงราวสองทุ่มของคืนวันที่สามมกราคม
ที่บริเวณร้านซุปเปอร์สโตร์แห่งหนึ่งในเขต ตำบลทุ่งหลวง
อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีน้องคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์
ไปรับแฟนที่เลิกงานพอเห็นรถของกลุ่มชาย
กลุ่มนี้ที่แต่งกายคล้ายตำรวจสายตรวจจอดอยู่ตัวน้องเขาเอง
เขาบอกว่าเขาตกใจนะเขาก็เลยขับรถหนีไป
ชายกลุ่มนี้เห็นก็เลยตามมาแล้วก็เกิดการฉุดกระชากลากถู
อย่างที่เห็นในคลิปครับ เรื่องนี้มันเป็นยังไงทีมข่าวก็เลยไปคุยกับ
นายฟิลนายฟิลคือหนุ่ม คนที่ถูกทำร้าย นะคะเขาบอกว่า เออ
ไม่ได้หนีการตรวจค้นแต่ว่าตั้งใจจะไปจอดในจุดที่มีไฟส่องสว่าง
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดด้วย พูดง่ายง่ายเขาไม่ได้ตั้งใจหนี
เขาไม่ได้หนีเขาแค่จะไปหาจุดสว่างเพื่อที่จะได้เห็นกันชัด
แล้วจุดที่มีกล้องวงจรปิดด้วยเพราะเขาก็กลัวว่าจะโดนยัดยาไง
เขาบอกแบบนั้นนะ อืมเขาบอกอย่างนั้น
แต่พอกลุ่มชายแต่งกายคล้ายกับตำรวจขับรถมาถึงเนี่ย
มาแล้วก็ทั้งเตะเขาทั้งตีเขาจนน่วมอะค่ะ
ก่อนที่จะนำตัวมาที่โรงพักแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลเพื่อทำแผล
ครับจากนั้นก็ตรวจหาสารเสพติดอะ
ตัวในฟิลเองยอมรับว่าผมเสพกัญชาจริง
เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยแต่ติดใจว่าโหทำไมต้องทำผมแรงขนาดนี้อืม
พยายามที่จะวิ่งเข้าไปตรงที่มีกล้องวงจรครับ
แล้วเขาก็เข้าไปลากตัว เข้าไปลากตัวผมข้างในนั้นคือ
ก่อนที่จะลากตัวเนี่ยเขาซ้อมผมก่อนครับ คือ ทั้งตีทั้งเตะ
ทุกอย่างครับผมก็มีรอยฟกช้ำข้างหลังครับ
เรื่องของการที่จะสงสัยแล้วไปตรวจค้นเนี่ยมันก็มีเป็นไปได้
เป็นหน้าที่ของตำรวจถูกไหมแต่การใช้ความรุนแรงอันนี้
มันผิดมันไม่ได้เอางี้ละกันถามว่าชายกลุ่มนั้น
เป็นตำรวจหรือเปล่า ไปถามคนนี้ครับพันตำรวจเอกกอบโชค นั่นสิ
เล็กตระกูลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งหลวงท่านเองก็ชี้แจงว่า
ชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจทั้งหมดที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่
ชุดปฏิบัติการประจำจุดป้อมของสพทุ่งหลวงโดยมีตำรวจยศในดาบหนึ่งนาย
และชุดอาสาตำรวจสายตรวจอีกสี่นายก็ได้สั่งการไงให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะ
แล้วก็ย้ายนายดาบตำรวจให้มาปฏิบัติงานศูนย์วิทยุจนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จครับ
ก็ตามขั้นตอนกระบวนการนั่นแหละครับแล้วก็มีการสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาตำรวจทั้งสี่นาย
อย่างไม่มีกำหนดเอาไว้ก่อนหากการตรวจสอบแล้วว่ามีความผิดจริงเนี่ย
ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่มีข้อยกเว้นครับคุณชิสาครับ
อ่าเรื่องแบบนี้ก็คงต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยต่อให้มีคดียังไงก็ต้องไม่ใช้ความรุนแรง
ถูกต้องครับ เรื่องของอุบัติเหตุครับรถมอเตอร์ไซค์อันนี้ฝากเตือนนะ นะคะ
ผมไม่ได้บอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ขับแล้วไม่ดีแต่บางทีมันเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยคุณจะเจ็บมาก

เพราะฉะนั้นเลยต้องฝากเตือนเพราะบางทีมอเตอร์ไซค์จะเลี้ยวจะยูเทิร์นต้องระวัง
ถ้าไม่ระวังอุบัติเหตุมันก็จะเกิดขึ้นครับ
ที่เอามาให้ดูไม่ได้มาซ้ำเติมกันนะแล้วผมเห็นใจมากด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมอเตอร์ไซค์ที่เขาทำอาชีพขนส่งของ

แต่การแข่งกับเวลาคุณก็อย่าเอาชีวิตมาเสี่ยง

เจ็บมาเนี่ยเจ็บทั้งตัวบางทีข้าวของก็เสียหายอีก
เข้าใจจะยูเทิร์นกลับแล้วมันง่าย

แต่คุณไม่กลัวเรื่องของการเสียชีวิตเหรอครับ
คุณเอาชีวิตมาทิ้งมาเสี่ยงอย่างนี้

รถคันนี้มันขับเร็วกว่านี้แล้วก็

ก็เตือนกันทุกคนด้วยไม่ว่าจะคนขับรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ไปดูอีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่โลกออนไลน์แชร์กันเยอะเหมือนกัน
แล้วก็เหมือนพูดท้าทายถามมีอะไรหรือเปล่าไอ้หนุ่ม
มีอะไรเปล่าเออแล้วจะมีอะไรไหมไปดูคลิปค่ะ
อย่าอย่าล็อกประตู นะอย่าไปยุ่งเขานะ อย่าไปยุ่งเอา
เอาเอากล้องลงเร็ว เดี๋ยวมีคนห้ามเองเออ สู้ไม่ได้ดีหว่า เออ
ปล่อยมาสู้กัน เออมึงสู้ไม่ได้นี่เต่งจังวะ โอ้โหคุณชิสา
สรุปใครเป็นใครงงไปหมด เอาอย่างนี้ค่อยค่อยฟังตั้งใจดู
กันไปนะคะเพราะว่าคลิปที่เราเห็นเนี่ยเป็นคลิปที่ถ่ายจากคนที่อยู่ใน
รถเก่งคันนี้ถ่ายออกไปบทสนทนาในรถในรถเก่งก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับแต่ข้างนอกเขาก็วุ่นวายชุลมุนอีกแบบหนึ่งเหมือนกันใช่คือคลิปนี้
ถูกโพสต์และแชร์โดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part สองนะคะ จริงๆคลิป
ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายของเหตุการณ์แล้วแหละ คือเป็นเรื่องราวที่หนุ่มแมสเซน
กำลังถูกผู้ชายสองคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงลงมารุมต่อย
ชกกันกลางสี่แยกเพลินจิตกรุงเทพมหานครเลยนะคะ รถเยอะอ่าแล้ว ตรงนั้นรถเยอะด้วย
แล้วพอต่อยกันสักพักนึงเนี่ยก็มีพี่วินที่อยู่ตรงสี่แยกนี่แหละ
เข้ามาช่วยห้ามปรามเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ ยังดีมีคนมาช่วยแยกนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปพูดคุยกับนายชิตพล นุ้ยปากช่อง
เมื่อวานนั้นที่เกิดเหตุกำลังขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งเอกสาร
แล้วก็ส่งเช็คเงินสดให้กับบริษัทย่านถนนวิทยุ ระหว่างขับขี่มาถึงแยกชิดลม
ก็มีรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีน้ำเงินดำเป็นผู้ชายสองคน
ขี่ตามหลังมาแล้วก็บีบแต่ปีน
ขับรถจี้ท้ายด้วยคือเรื่องของเรื่องจะขอแซงจะขอทาง
แต่ไปขอทางบนถนนสุขุมวิทย์ตอนที่มันติดหนัก

ก็หาจังหวะอยู่สุดท้ายเขาก็แซงไป
แต่สุดท้ายไปเจอกันตรงสี่แยกตรงนี้อีกที

โอ้โหแล้วคนที่มาบีบแต่ใส่คุณชิสาเขาก็ลงมาหาเรื่องไง

คือตอบกันไปคราวที่แล้วคือจบกันตั้งแต่แยกก่อน

มันไม่จบค่ะได้ทีว่าติดไฟแดงเหรอมั้งคะ
สุดท้ายก็พี่วินห้ามปรามกันแยกย้ายกันไป
เอางี้ละกันนะครับหลังเกิดเหตุเนี่ย คุณ
คุณคนนี้ก็คือนายชิตพลเขาเนี่ยก็ไปแจ้งความนะ
ก็มีการชกต่อยนี่ใช่ไหมสรุปพอไปแจ้งความตำรวจบอกว่างั้นดำเนินคดีแบบนี้ไหมล่ะ
ทั้งคู่พร้อมใจจะจะมีเรื่องนี้เหรอ

ด้วยความที่ตัวเขาเองก็ไม่อยากจะเสียเงิน
ก็เลยเอางี้ละกันคุณตำรวจไม่แจ้งความก็ได้

อยากจะมีเรื่องไปลองฟังเสียงเขา
เล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยฮะ แล้วผมก็หาทางที่แบบจะให้เขาแซงผมก็เบียดซ้ายไปให้เขาก็แซงไปพอแซงไปปุ๊บ เขาก็หันมาด่าอะไรตลอดเลยพี่น่าจะไม่พอใจที่ผมให้แซงช้าเลยพี่ก็บอกมีอะไรเปล่าเป็นหนุ่มมีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าลงมาดิลงมาดิอะไรแบบ
ครับแล้วมันจังหวะไปไฟแดงพอดีผมจะเลี้ยวไปไม่ทันอยู่แล้วครับ ก็เลยจอดครับพี่ ก็คือต่างฝ่ายต่างจอดติดไฟแดงแล้วเขาก็เดินมาเลยเหรอครับ ใช่เขาลงรถมาเลยครับคนหนึ่งก่อนเลยคนคนเสื้อสีขาวครับ

ผมก็บอกครับพี่ไม่มีอะไรครับพี่
แล้วอีกคนนึงเขาก็กลับรถมาเลยพี่
กลับรถตรงระหว่างไฟแดงตรงกลางแยกครับ

ปึ้ง ใช่แล้วผมก็บอกว่า
เอาพี่ต่อยผมทำไมผมอยากรู้ไงครับพี่

ผมก็ไม่น่าจะเหลือครับพี่

วุ่นวายแล้วนะพี่น้ำมนต์คนนั้นไง

คือคุณชิตพลไอ้คนเสื้อขาวนั่นน่ะคุณชิตพลบอกว่าลงมาหาเรื่องเขาก่อนแล้วปรีเข้ามาเลยแล้วบอกว่า
เฮ้ยยังไงยังไงจะไฟ่เหรอจะมีเรื่องเหรอโดนซะเละเลย
ส่วนอีกคนนึงเพื่อนที่มาด้วยนู่นไปนั่งขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
ต่อยต่อยนั่นน่ะต่อยเพื่อนด้วยนั่นน่ะ คือต่อย โดนเพื่อนกันเองด้วย โอ้โ ห
คือเป็นเหตุการณ์ชุนละมุน เออมันตายใครเป็นใครไม่รู้แหละต่อยไว้ก่อน
แต่จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ในเรื่องของข้อกฎหมาย
ทีมข่าวเราก็ไปถามทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ว่าเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันตัวการชกต่อย
หรือว่าข้อหาสมัครใจทะเลาะวิวาสมันเป็นยังไง
ทนายรณรงค์บอกว่า เวลาที่เกิดการทำร้ายกันขึ้นแล้วเนี่ยนะ
ต่างฝ่ายต่างทำร้ายกันและกันพูดง่ายต่างต่อยกันชกกันนี่แหละ
จะอ้างว่าป้องกันตัวไม่ได้เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างเต็มใจจะต่อยกัน
อันนี้ในภาษากฎหมายคือสมัครใจทะเลาะวิวาท

ก็ต้องรับโทษไปก็ต้องเสียค่าปรับไป
แต่ถ้าหากว่าจะไม่โดนเรื่องของสมัครใจทะเลาะวิวาสก็คืออยู่เฉยอะ

คือสมมุตินะมีคนจะมาหาเรื่องผม

ถ้าเกิดว่าผมอยู่เฉยคอยปัดป้อง
หลบหมัดแบบอาจารย์ยิปมันคือปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ อย่างงี้ อย่างงี้ คือผม ป้องกันตัว แต่ผมไม่ได้เรียนมวยมาผมไม่ใช่อาจารย์ยิปมันผมจะต่อยมาผมปัดออกปัดออก เงี้ย ใช่ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคุณ ได้ คุณฟ้องเขาได้ป้อง กันตัว คุณคุณเรียนเรียน พละมาไหมเรียนวิชาม้วน ตัวมาไหมเก็บตัวงอเข่าอะ

เรื่องของกฎหมายมันพูดยากจริงๆนั่นไง เออ นั่นแหละครับ ดีที่สุด เนาะ ครับ โอ้เป็นเรื่องครับหมอ ปลาพร้อมกับทนายไพศาลนะครับพาผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความเอาผิดคลินิกเถื่อนต้องใช้ แบบนั้นเพราะไม่มีใบอแล้วบางทีถ้าไม่มีหลักฐานจะทำยังไงถูกไหมคะมันก็พูดยากจริงๆเอาเป็นว่าใจเย็นๆนะคะไม่ว่าใครก็ตามใจเย็นๆนะคะอย่ามีเรื่องมี ราวกันเลยนะคะ เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องไหมล่ะคุณ ทำไมอืมนุญาตคือเขาอ้างว่าใช้ศิลาบำบัดรักษามะเร็งจนหายแล้วมีผู้เสียหายที่เสียเงินเนี่ยนับล้านเลยครับ
คุณผู้ชมทนายไพศาลนะครับพาผู้เสียหายสองรายครับเข้าไปแจ้งความก่อนเลยที่ ตำรวจนะครับไปเจอกับคุณตำรวจที่สน.ศาลาแดงครับหลังจากถูกคลินิกแห่งหนึ่งอ้างว่าสามารถใช้ศิลาบำบัด นำมารักษาโรคมะเร็งได้จนหายขาดเขาบอกว่าคิดค่าเสียหาย
โอ้โห เบาๆเหรอ สอง แสน ถึงสามแสนห้า โอ้ยไม่เบาแล้ว ราคาเบา ๆเบากระเป๋า อะ อืม เบากระเป๋าใครจ่ายปุ๊บเบาปั๊บ เลยจ้า เออ ก็จริงเบากระเป๋าเบาบัญชีเลยเ อางี้ละกันนะครับเขาบอกว่าพอไปรักษาแล้วเนี่ย อาการมันไม่ได้ดีขึ้นอะ คือเธอแบบรู้สึกว่าแบบนี้มันโดนหลอกแล้วไง ผู้เสียหายครับเลยรวมตัวกันไปร้องเรียนหมอปลาและทนายไพศาลอ้าว
เป็นนวัตกรรมจากเกาหลีนะคะมีแร่จำพวกธาตุไทเทเนียม
มาผสมกับสมุนไพรห้าสิบชนิดว่ากันว่าเขาบอกมานะเขาบอกมานะ
ว่ามีสรรพคุณป้องกันโควิด อ้าวเฮ้ยดีเลยงั้นจะได้มาใช้กันทั่วโลก
จะได้ไม่ต้องกลัวโควิด มันไม่รู้ว่ามีการรับรองอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
แต่ยิ่งกว่าโควิดคือมะเร็งเขาอ้างว่ารักษามะเร็งได้
ไมเกรนก็รักษาได้หรืออาการปวดตามร่างกายต่างก็ได้
หลายคนมีโรคมีปัญหาเหล่านี้อยู่ก็อยากจะลองดูไง
ศูนย์เงินกันไปหลักแสนหลักล้านก็มี
แสดงว่ามีผู้เสียหายเยอะเอางี้ละกันนะครับหมอปลานะครับ
และทีมงานก็บุกไปคลินิกดังกล่าวเลย นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ก็พบว่าคลินิกดังกล่าวชื่อว่าเนธมณัฐคลินิกครับ
เป็นคลินิกขนาดเล็กนะฮะที่อยู่ปากซอยบางแวกสี่เขต
บางแคนั่นเองไปเจอกับใครนางสาวเปรมฤดีคิมหรือหมอเติ้ล
หมอเติ้ลเนี่ยนะฮะเขาเป็นเจ้าของเจ้าของคลินิกแห่งนี้แหละ
แล้วเขายังอ้างบอกอีกว่ารักษาคนมาแล้วสิบห้าปี
แต่เพิ่งเปิดคลินิกแห่งนี้ได้หนึ่งปีเธอบอกนะว่าเธอน่ะจบด้านแพทย์แผนไทย
แต่ยอมรับว่ายังไม่มีใบประกอบวิชาชีพและยังไม่มีใบขออนุญาตประกอบการ
คือได้แต่บอกอย่างเดียวมีแต่ลมปากใบอนุญาตต่างที่เป็นหลักฐานไม่มีครับ
ซึ่งการจะประกอบการคลินิกแบบนี้มันจำเป็นมากนะ
ทีนี้มาพูดถึงส่วนของศิลาบำบัดแต่ละก้อนหน่อยมันมาจากไหนมันไปเอายังไงมา
ที่บอกสรรพคุณเพื่อเมื่อตอนต้นไปเนี่ยนะคะ มากมายมหาศาลเพราะราคาก้อนหนึ่งเนี่ยก้อนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท

แล้วมีอายุการใช้งานได้ถึงร้อยปี

คุณเอาเงินมหาศาลสี่สิบสองล้านนะคะ

บอกอย่างที่เกินไปตอนแรกนะว่า
ศิลาบำบัดเนี่ยนอกจากช่วยมะเร็งแล้วเนี่ยยังช่วยป้องกันโควิดได้

จริงหรือเปล่าถ้าจริงนี่ต้องต้องเชิญมาคุยเลยนะ

บอกว่าสรรพคุณเนี่ยเธอเรียนรู้มาจากการทำวิจัยมาด้วยตนเอง

การวิจัยยังไม่เคยตีพิมพ์นะแต่ เธอทำวิจัยมาเธอบอกรักษาคนได้ อ้าว

ผลจริงแต่ผู้เสียหายบางคนที่ไม่ได้ผลเนี่ยเธอบอกว่า
ยินดีที่จะรับผิดชอบทุกอย่างแล้วก็คืนค่ารักษาพยาบาลให้นะเธอบอกอย่างนั้นค่ะ
เอาถ้าจะคืนค่ารักษาพยาบาลให้ก็ว่ากันไป
แต่อย่างนี้มันยังมีอีกหนึ่งกรณีคือเรื่องของการไปแอบอ้างชื่อคนดังไง
อย่างคุณบินบรือฤทธิ์เนี่ยที่เธอไปแอบอ้างว่าก็เธอได้รับเคสต่อมาจากพี่บินด้วยอะ
ถามว่าเกี่ยวข้องกันไหมเธอบอกว่าเอาสรุปว่าข่าวนี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกันคือเธอมีเจตนาอยากจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยต่อจากพี่บินเท่านั้นเอง
ที่ทำไปทั้งหมดก็หวังว่าจะมีชื่อด้านการช่วยเหลือคนเหมือนบุคคลเหล่านั้นนะครับ
ฉันทำตรงนี้สิบห้าปีค่ะฉันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีวันนี้
ฉันรู้อยู่แล้วแล้วฉันยอมทุกอย่างฉันฉันเตรียมใจไว้ทุกอย่างอยู่แล้วเข้าใจไหมคะ
พี่รวยเลยประเทศไทยรวย ใช่ใช่ใช่ ใช่ โทษนะคะพี่
แต่ว่ายุติธรรมให้ไหมได้ไหมได้ไหมพี่ได้ไหมได้ไหม เขาเนี่ยเขาฝาก
รัฐมนตรีอนุทิน ว่า มันสามารถ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วถ้ามันได้อะ
บำบัดมะเร็งได้ใช่ไหม ป้องกันโควิดได้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ประเทศไทยรวยแน่นอน แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิด ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้เอาไปทดลองแล้วมันไม่ได้อย่างที่พี่พูดพี่จะรับผิดชอบยังไง
รับผิดชอบทุกอย่างค่ะคุณอยากให้ฉันรับผิดชอบอะไรติดคุกก็ได้ค่ะ
ทรัพย์ก็ได้ค่ะทำได้ทุกอย่างคนอย่างฉันยอมแลกอยู่แล้ว
ในวันนี้ฉันยอมแลกทุกอย่างคือดิฉันจบแพทย์แผนไทยค่ะ
ดิฉันรอ จบแพทย์แผนไทยสามปีอะค่ะ จบแล้ว จบแพทย์แผนไทย จบแล้ว ใบประกอบ
ว่าปีที่แล้วไม่ได้สอบปีนี้ก็ยังไม่ได้สอบ เหลือรอสอบค่ะ ใช่ ยังไม่ได้ สรุปแล้วก็คือยังไม่มีใบอนุญาต พี่พี่มามารักษาได้อย่างไร ตัวพี่เองยังไม่มีใบอนุญาตแล้วขอ
ผิดค่ะตรงนี้ยอมรับว่าผิดค่ะ อ้าวด้านหมอปลาค่ะ
หมอปลาบอกว่าได้ฟังคำชี้แจงจากเจ้าของแม่ผมว่ามันดู

หมอปลาเลยฝากเตือนคนที่ต้องการรักษามะเร็งนะว่าไปหาแพทย์แผนปัจจุบันหรือว่าหมอที่รักษาอยู่จะดีกว่า
พอหลังจากนี้นะคะนางสาวเปรมฤดีเนี่ย
ก็ได้โอนเงินคืนให้กับผู้เสียหายทั้งสองราย

หลังได้เงินคืนผู้เสียหายทั้งสองราย

ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่รักษาโรคอยู่แล้วกัน

อยู่ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเสาตะเคียนตกน้ำมันอยู่กลางบ้านเลยค่ะ

ขาอ่อนแรงเลยอะ โอ้โห

บ้านไม้สองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ดูสภาพภายนอกก็ดูปกติดี

อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะบ้านเลขที่นี้คือ

แต่ว่าลูกหลานบอกโอ๊ยอยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้

มีเรื่องลี้ลับมาตลอดเลย
บางวันก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้บางวันก็ได้ยินเสียงคนเดินในบ้าน
เจ้าของบ้านเลยอ่าอย่างนั้นก็ประกาศขายไปเลยไปเลยละกัน
หลังจากเจ้าของบ้านประกาศขายไปคุณเชื่อไหม

ล้มป่วยไม่มีสาเหตุค่ะ

คือเขามีความเชื่อว่าบ้านนี้เป็นบ้านไม้สองชั้นมีเก้ามีเสาเก้าต้น
หนึ่งในนั้นเป็นเสาไม้ตะเคียนทองหนึ่งต้น แล้วเขาเชื่อว่าเป็นแม่นางตะเคียน นั่นแหละ
คือเหมือนกับแม่นางตะเคียนที่อยู่ในเสาเนี่ยไม่พอใจที่ประกาศขายบ้าน
ก็เลยทำให้ล้มป่วยแบบนี้เขาเชื่ออย่างนั้น
งั้นแบบนี้ต้องพึ่งพา หมอหมอศัยศาสตร์
นั่นก็คืออาจารย์เริงยมทูต

ฮะแกเป็นหมอศัยศาสตร์ชื่อดังแห่งบ้านโคกสว่างนะ
ก็มาที่นี่แหละครับแล้วก็ทำพิธงทำพิธีอะไรแบบนี้นะครับ
คืออาจารย์เริงเนี่ยแกทำพิธีเชิญแม่นางตะเคียนทั้งสอง
ก็คือแม่จำปาศักดิ์และแม่พับพึงทอง
ให้ไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ก็คือสารเพียงตาที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบ
นี่เขียนบ้านเลขที่เอาไว้ด้วยเผื่อเจ้าแม่จะอารมณ์ดี
อยากจะไปเอฟของในออนไลน์จะได้ส่งมาถูก
แต่คุณไม่ใช่เขาก็อาจจะบอกเป็นเลขอะไรที่เป็นมงคลหรือเปล่า
แต่ไฮไลท์อยู่ที่การจุดทูปจุดผู้
เอาเลิกเอาใช้ไงนะคะชาวบ้านนนตะแบกก็เออมารอดูกันนะคะ
แล้วก็จะเอาไปเสี่ยงโชคแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาเอาเลขไหนไป
เพราะว่ามันมีหลายไปหลายอย่างมากเนี่ยอันนี้ก็ใช่ละหนึ่ง
แล้วก็เลขที่สารก็ละหนึ่งก็ไม่รู้แล้วล่ะว่าอันไหนล่ะ

คือมันมาเป็นเรื่องนี้ได้ยังไงงงไปหมด
เอาไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับการถ่ายพรีเวดดิ้ง
ก็ไปยังที่ที่มันสวยงาม ทุ่งดอกไม้เอ่ยโรงแรมสวยเอ่ย
อย่างผมผมชอบทะเล เอ้ยคุณไปได้เลยค่ะ
แต่ที่นี่โอ้โหไม่น่าเชื่อจะใช้เป็นสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งได้
สุสานเอางั้นเลยเหรอครับ
โอ้โหสุดสะพรึงจริงเลยครับ
โอ้โหไม่เคยเห็น คือ
คือภาพแรกเนี่ยเฉยเลยนะเพราะเราโฟกัสที่สอง สองหนุ่มสาวนี่ใช่ไหม
แต่ถ้าคุณดูดีดูไปเรื่อยกับภาพภาพนี้

อุ้ย นี่ดูชัดเลยเป็นคนยืนกอดอกคุณชนะ

เฮ้ยคือภาพนี้เห็นแล้วตกใจจริงนึกว่าผีแต่เอางี้มาชัดขนาดเนี้ย
บางคนก็ตั้งข้อสังเกตทีมงานที่เขาดูไฟหรือเปล่า
เออ เจ้าของสถานที่หรือเปล่า เป็นไปได้ไหม เออ
ไม่รู้ เป็นพี่ สัปเหร่อไหมไม่แน่ เหมือนกัน
แต่อย่างนี้ยังมีอีกไม่ใช่เหรอคุณชิสา
มีมีภาพถ่ายไม่ใช่แค่ถ่ายกับพวกโกรธหรือว่าสถานที่แบบนี้นะ
มีไถ่กับโลงด้วยคุณผู้ชมนอนในโรงศพเลยอะค่ะ
นี่แล้วก็ยืนข้างแบบนี้ก็มี
แล้วก็ถ่ายตอนที่เจ้าบ่าวนอนแล้วเจ้าสาวเนี่ยเฉาะน้ำมะพร้าวล้างหน้า
ก็สดชื่นสิบ้าเหรอน้ำมะพร้าวก็ไม่ได้ล้างหน้าคุณ แล้วนี่คุณคุณคุณดูภาพนี้
นี่ไงภาพที่ที่ฉันพูดถึง คือมันเป็นภาพเกี่ยวกับพิธีกรรมเกี่ยวกับงานศพทั้งนั้นเลยอะค่ะ
น่ะก็เป็นภาพในโมเมนต์ต่างที่พูดเลยว่า ปังไม่ไหว
อีกภาพหนึ่งที่ปังไม่ไหวจริงคือเจ้าบ่าวเข้าไปถ่ายในเมน
แล้วเมนนั้นกำลังมีไฟลุกโชนเจ้าสาวเนี่ยยืนอยู่หน้าเมนด้วยคุณ
ภาพนี้เหรออุ้ยไม่ร้อนเหรอเนอะ เออยังไงใส่เอฟเฟคหรือเปล่า
ไม่รู้แหละแต่มันเป็นภาพที่แบบไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะ
จริงไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่คิดด้วยนะจะต้องเข้าไป
เอางี้ละกันนะครับพอโพสต์ภาพนี้ออกไปแล้วเนี่ย
ก็มีผู้ที่กดแชร์มากกว่า สองหมื่น ครั้ง
มีผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นก็คือคอมเมนต์เนี่ยคุณผู้ชมอ่านเอาเถอะ
เยอะจริงครับบางคนบอกเขาชื่นชมนะ
เพราะมันเป็นมิติใหม่ในการถ่ายพรีเวดดิ้ง
อารมณ์ว่ารักเราจะรักกันไปจนวันตายวันสุดท้าย
ความหมายอะไรยังไงอย่างนั้นเป็นการแฝงข้อคิดสติ
ให้เราเตือนสติกันไปด้วยนะ
แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตที่เราให้คุณผู้ชมดูตอนต้น
ว่าภาพที่โอบกอดกันอยู่ข้างเจดีเก็บกระดูก
มีเงาเนี่ยในภาพนี้ช่วยช่วยเคลียร์หน่อยซิมันยังไง
นะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
คือภาพนี้นี่แหละที่เป็นปัญหาเพราะเขาซูมไปแล้วเขาเจอไง
ว่ารักษณะเนี่ยภาพที่เราวงกลมแดงเห็นไหม
คล้ายคนมากแล้วมันเหมือนจริง
เจ้าของโพสต์เขาบอกว่าสงสัยเหมือนกัน
เจ้าของโพสต์บอกสงสัยเหมือนกัน

บอกว่าทีมงานอยู่หลังกล้องเนี่ยสี่คนเป็นวัยรุ่นทั้งหมด
คุณดูภาพวัยรุ่นหรือเปล่าแล้วเมื่อกี้น่ะ

ค่ะแล้วสถานที่ที่ถ่ายนี่เป็นป่าช้าเก่าถ่ายตอนตี๒
อ๋อไม่น่าเชื่อ ขนลุกขนลุกอ้าวคุณผู้ชมฮะขนลุกแล้ว
เอางี้ละกันคุณผู้ชมฮะติดตามเรามาเพลินนะ
ต้องขอขอบคุณจริงที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการแล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่ส่งกันมาด้วย
ใช่ ค่ะขอบคุณทุกข้อความนะ คะ อะ ลากันไปด้วยคลิปสนุกๆ นะฮะติดตามด้วยรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ